ตำรวจจีนและกองกำลังพิทักษ์ชาติของรัสเซีย
ก็ได้เปิดฉากภารกิจการซ้อมรบร่วมกันครั้งใหญ่
กรุงมอสโกเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากการก่อการร้าย
โดยได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
รองผู้อำนวยการหน่วยการซ้อมรบของจีนเปิดเผยว่า
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่กองกำลังภายในของจีนและรัสเซีย

โดยจะเน้นไปที่ทักษะทางยุทธวิธีในการต่อสู้กับการก่อการร้าย
เพื่อเพิ่มความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่าย
แต่ทั้งหมดจะไม่เพียงเข้ารับการฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายเท่านั้น
แต่ยังมีการฝึกซ้อมกลยุทธ์การต่อสู้แบบกลุ่ม
การยิงปืนและการเล่นมวยปล้ำ
ขณะเดียวกันกองกำลังของจีนจะยังได้ฝึกฝนการใช้อาวุธของรัสเซียเป็นครั้งแรก
ขณะที่ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชาติของรัสเซีย
ก็ได้ยกย่องความมีระเบียบวินัยของเจ้าหน้าที่จีน

พร้อมที่จะเปิดเวทีใหม่ด้านความร่วมมือกับจีนด้วย
ทางนี้กองกำลังพิทักษ์ชาติของรัสเซีย
ก่อตั้งขึ้นตามคำสั่งของนายวาลาดิมีปูติน
ประธานธิบดีรัสเซียเมื่อเดือนเมษายน
ขบวนการอาธิกรรมและขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดในประเทศ
โดยที่ผ่านมาทั้งจีนและรัสเซียต้องเผชิญกับการโจมตี
จากกลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวมุสลิมบ่อยครั้ง